เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่เอายานอนหลับที่มีฤทธิ์ร้ายแรงมาก
เอาไปใช้ผสมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

คุณเขียนมาสอนไม่รู้กำลังฮิตอะไรกันยังไงนะครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเจอนะครับ
โดยนายแพทย์สุขมกาญจนพิมายอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
สำนักยาและวัตถุเสพติดและศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สิบสอง
ไปตรวจของกลางของตำรวจภูทรภาคเก้าสิบตัวอย่างที่จับกลุ่มได้นะครับ
ไปเจอยาเม็ดกลมสีส้มนะครับด้านหนึ่งก็พิมพ์สัญลักษณ์อะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่ามันคือยาที่อ้างชื่อว่ายาอิริมินห้านะครับ
พอตรวจสอบจริงทางห้องปฏิบัติการพบว่ามันไม่ใช่แค่อิริมินห้า
แต่มันคืออีทีโซแลมที่มีฤทธิ์ร้ายแรงกว่านะครับ
ยาอิริมินห้าเนี่ยเป็นวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทนะครับ
มักนำไปใช้ทดแทนยาเสพติดแพร่ระบาดในสถานบันเทิงในเขตจังหวัดชายแดนทางภาคใต้
เจ้าหน้าที่ไปตรวจจับยาตัวนี้ได้
แต่ว่าพอไปเจอจริงแล้วตรวจจริงมันคือยาอีทีโซแรม
นั่นหมายความว่ามีการเอาเข้ามาใช้โดยรักรอบที่เรียกว่าร้ายแรงเข้ามามากขึ้นไปอีกนะครับ
ยาอีทีโซแลมเป็นยานอนหลับชนิดใหม่มาเจอครั้งแรกในไทย
ออกฤทธิ์เร็วและรุนแรงมากกว่าอีริมินห้าถึงสิบเท่า
มีฤทธิ์สูงสุดที่จะทำให้เกิดการหลับหรือว่ากดประสาทส่วนกลางทำให้ง่วงซึมหลงลืมอยู่นานประมาณสองชั่วโมง
ในญี่ปุ่นอินเดียอิตาลีใช้สำหรับทางการแพทย์ กับผู้ที่เป็นโรควิตกกังวลมีภาวะซึมเศร้า
แต่ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ไม่เช่นนั้นถึงขั้นหัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตได้
ไม่รู้ว่าวัยรุ่นเอามาใช้ได้ไงในพื้นที่ชายแดนได้
ล่าสุดมีรายงานข่าวกรณีมีผู้เสียชีวิต หก คนในสกอตแลนด์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากใช้ยาไดอาซิแพมที่ปลอมบางตัวอย่างเนี่ยมันมีส่วนผสมของอีทีโซแลมเข้าไปด้วย
เพราะฉะนั้นสหประชาชาติบอกว่ากำลังจะทบทวนและพิจารณาการควบคุมทางกฎหมายระดับสากลเกี่ยวกับการใช้ยาชนิดนี้
ทีนี้ในบ้านเรานะคะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนายสมหมายบุญเกลี้ยงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส
ก็ลงพื้นที่ไปกำชับเพศสัตว์ร้านขายยาห้ามขายยาที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะโดยเฉพาะกลุ่มยานอนหลับ
ในการลงพื้นที่ก็ไม่เจอนะคะว่ามีการขายยาที่มีส่วนผสมของยาอิทิโซแลม
ซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจะทำให้มึนงงไม่รู้สึกตัวกดประสาทถึงขั้นเสียชีวิตได้
ถ้าใช้ในจำนวนเยอะหรือใครเอาไปผสมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอลเครื่องดื่มมืนเมา
เขาก็เตือนด้วยนะสำหรับผู้หญิงระวังไปเที่ยวไปดื่มเนี่ยระวังนะคะ
อาจจะถูกล่อลวงด้วยยาประเภทนี้ได้

ทีนี้เขาก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมตามโรงเรียนตามสถานศึกษา
เขาก็แนะนำแบบนี้ค่ะคุณครูค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ
ให้สังเกตดูถ้าลูกหลานของคุณมีอาการซึมเศร้าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุย
ให้รีบแจ้งนะคะว่าเป็นผลจากยาตัวนี้หรือเปล่านะคะ
สำหรับพื้นที่นราธิวาสเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
เจอว่ามีการใช้ยาอีทีโซแลมในพื้นที่ของตำรวจภูทรบูเกะตา
อำเภอแว้งล่าสุดเนี่ยมีการส่งสาธารณสุขอำเภอ
ให้ไปตรวจสอบตามร้านขายยาแล้วค่ะ
แล้วก็เน้นย้ำให้ร้านขายยาปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ

พยายามจะหาอะไรมาก็ได้ที่มันกินกินแล้วมึนเมาแทนยาเสพติดพวก